คุณผู้ชมครับกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อฉบับช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะครับ
เมื่อตำรวจเยอรมนีเปิดปฏิบัติการใหญ่ระดมกำลังกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นาย
รวมทั้งหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายด้วย
เข้าไปทลายขบวนการค้าประเวณีที่มีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง
โดยสามารถจับกลุ่มหญิงไทยวัย ห้าสิบเก้า ปีที่ทำเป็นทำหน้าที่เป็นแม่เล้าได้นะครับ
รวมทั้งเหยื่อที่เป็นทั้งชายแล้วก็หญิงอีกกว่าห้าสิบคน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เมื่อวานนี้มีปฏิบัติการจับกลุ่มครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งของเยอรมนี
หลังจากใช้เวลาสืบสวนนานนับปี
ตำรวจ หนึ่งพันห้าร้อย นายกระจายกำลังทั่วประเทศ
มีเป้าหมายกวาดล้างขบวนการลักลอบค้าประเวณีผิดกฎหมาย
โดยในท้ายที่สุดตำรวจควบคุมเหยื่อขบวนการค้ากามนี้รวม ห้าสิบหก คน

ทั้งหมดมีคนแก่สองคนเป็นหญิงไทยวัยห้าสิบเก้าปี
และชายชาวเยอรมันอายุ หกสิบสอง ปี
ทำหน้าที่เหมือนแม่เล้าจัดการทุกอย่าง
พฤติการของขบวนการค้าประเวณีคนไทยกลุ่มนี้
เริ่มต้นจากความสมยอมของเหยื่อหลายคน
พวกเขายอมจ่ายเงินตั้งแต่กว่า หกแสน บาท
ไปจนถึงเกือบหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อหัว
เพื่อเดินทางไปค้าประเวณีในเยอรมนี
ด้วยการใช้วีซ่าปลอม
และสำหรับใครที่ไม่มีเงินจ่าย

โดยที่แทบจะไม่มีเงินจากการทำงานของตัวเอง
เล้าจะเปลี่ยนที่ทำงานของเหยื่อไปเรื่อย

กำลังตรวจสอบเครือข่ายของขบวนการนี้
ที่มีถึง สิบเจ็ด กลุ่มทั่วประเทศ

จากตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย
เข้าปฏิบัติการในบางจุดด้วย
วอลเกอร์สตาลโฆษกตำรวจเมืองดอร์ทมุนด์เปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่หน่วยต่อต้านการก่อการร้าย
ต้องมีส่วนร่วมเพราะมีการคาดการณ์ว่า
มีผู้ต้องสงสัยที่มีอาวุธซ่อนตัวอยู่ในบ้านบางหลัง
แม้การค้าประเวณีในเยอรมนี
และหลายชาติในยุโรปจะถูกกฎหมาย
แต่สำหรับกรณีนี้มีความผิดชัดเจน
โดยเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาลักลอบเข้าเมือง
บังคับค้าประเวณีไปจนถึงกฎหมายเกี่ยวกับการเลี่ยงภาษี
โดยกำลังตรวจสอบว่ามีการค้ามนุษย์อยู่เบื้องหลังหรือไม่
ขณะที่ทางการไทยพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล
ซึ่งสำหรับเยอรมนีมีกฎหมายสิทธิส่วนบุคคล

ที่จะไม่แจ้งสถานทูตทราบเรื่อง
หรือขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน